ให้เราได้ติดตามกันสักเท่าไหร่เขาก็เลยคิดว่าคู่นี้เนี่ยเลิกกันไปแล้วหรือเปล่า
ในวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้พร้อมกันค่ะ
เขาไม่ค่อยอัพภาพหรือเปล่าคุณพักหลังคู่นี้เขาค่อนข้างติดกันทั้งคู่
ใช่มันก็เลยเป็นที่มาไงว่าเอ๊ะทำไมพักหลังมานี้ดีกรีความหวานของทั้งคู่
เริ่มจะลดลงไปซะอย่างนั้นนะคะเพราะว่าไม่ค่อยจะได้เห็นภาพของทั้งหนุ่มโทนี่แล้วก็สาวหลินเนี่ย
ว่าจะตีตัวออกห่างกันแล้วหรือเปล่าล่าสุดนะคุณฝ่ายชายเขาออกมายืนยันว่าแบบนี้
พักนี้เนี่ยไม่ค่อยได้พบเจอกับฝ่ายหญิงเนื่องจากว่ามีคิวงานที่ค่อนข้างแน่น
ต้องทำงานทุกวันโดยเจ้าตัวคาดว่าสาวลินเนี่ยไม่มีอาการน้อยใจอะไรหรอก
เพราะฝ่ายนั้นเขาก็มีงานแน่นเหมือนกันพร้อมกับยืนยันว่าแม้จะไม่มีเวลาลงรูปสวีทหวาน
หรือว่าได้เจอกันบ่อยแต่ความสัมพันธ์ของหัวใจยังดีเหมือนเดิม
ซึ่งคาดว่าเร็วนี้แหละจะจัดทริปสวีทเพื่อเป็นการชาร์จแบตหัวใจจ้า

ก็ไม่รู้นะครับก็เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
แต่เหมือนเขาเองก็ยุ่งกับการถ่ายหนังอะไรอย่างนี้ด้วยครับ

จริงมีทริปหนึ่งที่ไปกับพวกเป๊กพวกพิษอะไรอย่างนี้ครับ
ช่วงปลายปี แต่ก็ไม่รู้ล่มหรือเปล่า

ผมก็ไม่ได้ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากครับ
ก็ให้เพื่อนเขาเป็นคนจัดการครับ